เอ้าไม่อยากจะพูดอะไร ว่าฮะ

กองทัพแมลงวันบุกหมู่บ้าน
ที่ปลาจีนบุรีโอ้โหมาเป็นล้านตัว

นี่แหละฮะเห็นแบบนี้แหละครับ

ดูภาพก่อนผมหวาดเสียวมาก ครับ เยอะมากฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับอ้อยกาฟิล
โพสต์ภาพแมลงวันเกาะเต็มผนังบ้าน
พร้อมกับแผ่นกาวดักแมลงวันที่

พร้อมกับเรียกร้องให้กระทรวงสาธารณสุข

หนองม่วงตะบนนนทรีย์อำเภอกบินบุรี

นั่นคือแมลงวันดำแบบนี้นะฮะ
ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่อบตนนทรีย์ก็พบทั่วทั้งหมู่บ้าน
เต็มไปด้วยแมลงวันเกาะเต็มผนังบ้านบนพื้น

ครูพี่เลี้ยงได้นำแผ่นกาวดักแมลง

แต่ละห้องเรียนนะครับดูครับดูครับ

ต้องเปลี่ยนแผ่นกาววันละหลายสิบแผ่น

อย่างไม่มีกำหนดเพราะแมลงวันเยอะรบกวน
เด็กไม่มีสมาธิเรียนหนังสือ

ครูพี่เลี้ยงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบอกว่า

ตั้งแต่วันศุกร์สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
พอมาถึงวันจันทร์ที่สิบหกกรกฎาคม

แต่ครั้งนี้เข้าสัปดาห์ที่สองแล้วแมลงวัน
ก็ยังมีเยอะขึ้นเรื่อยครับด้านนายพรทวีชัยทีปะติ้ว
รองนายกอบตนนทรีย์ก็บอกว่าสาเหตุของแมลงวันที่มาเยอะมากนะครับ
ช่วงนี้เพราะว่ามาจากฟาร์มไก่ในพื้นที่ที่มีจำนวนมาก
โดยวันนี้นะครับได้ให้ฝ่ายสาธารณสุขเรียกเจ้าของฟาร์มมาแก้ปัญหา
กำจัดนะครับหาวิธีแก้ไขว่าจะทำยังไงที่ให้แมลงวันหายไปหมดนะครับ
โดยเร่งด่วนเพื่อบรรเทาปัญหาแมลงวันรบกวนที่เกิดขึ้นกับชาวบ้าน
โอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับ